ลูกหลานของเรางองแงไม่ยอมไปโรงเรียน
เก็บตัวอยู่ในห้องแล้วก็ล็อกประตูทำยังไงดีคะ

คุณยายท่านนี้แจ้งตำรวจ

จริงไม่ได้ให้ตำรวจมาจับหลาน
บอกตำรวจว่ามาช่วยเกลี้ยกล่อมให้หลานไปโรงเรียนหน่อย
แล้วเป็นห่วงไงล็อกตัวเองอยู่ในห้องไง

ยายเป็นห่วงเอาลองไปดูค่ะ
ตำรวจน่ารักมากนะพี่อุ๋ยไปช่วยคุยกับเด็กนะคะ
นี่อยู่ห้องอยู่ห้องข้างในใช่ไหม
ตำรวจสายตรวจสพเมืองหนองคายค่ะบอกว่านี่คือภารกิจสำคัญ
เกลี้ยกล่อมเด็กนักเรียนที่ไม่ยอมไปโรงเรียน

ร้อยตำรวจรีคมสรรภูวนาศรองสารวัตรสพเมืองหนองคาย
ก็ลงพื้นที่ไปกับดาบตำรวจบัณฑิตนะคะพบหมู่สพเมืองหนองคาย
แล้วก็มีชุดสายตรวจคือไปกันหลายนาย
คือร้อยตำรวจรีคมสรรบอกว่า
ได้วิทยุสื่อสารจากทางสพเมืองหนองคายว่าช่วยหน่อย
ผู้ปกครองเด็กที่เขาไปทำงานกรุงเทพเขาบอกว่าช่วยหน่อย
ตำรวจมาเกลี้ยกล่อมลูกสาวหน่อยลูกสาวอยู่กับยาย
ไม่ยอมไปโรงเรียนยายเอาไม่อยู่
เกลี้ยกล่อมไม่ไหวเกลี้ยกล่อมยังไงหลานก็ไม่ออกมา
เด็กผู้หญิงคนนี้เรียนอยู่ปสามนะคะ
โรงเรียนแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลเมืองหนองคาย
ล็อกตัวเองในห้องเลยตำรวจมาถึงเข้าไปในบ้าน
เกลี้ยกล่อมจนยอมออกมาค่ะ
ออกมาแล้วออกมาแล้วเกลี้ยกล่อมอยู่ยี่สิบนาที
ถามว่าทำไมน้องไม่ไปโรงเรียนใช่ไหมคะพี่อุ๋ย

เล่นโทรศัพท์มือถือเพลินนอนดึกตื่นสาย
พอตื่นสายแล้วปุ๊บไม่อยากไปไม่อยากไปโรงเรียน

เดี๋ยวกลัวครูว่าครูดุทำโทษ
เลยไม่อยากไป ไม่ออกจากห้องเลย
นี่ค่ะก็อบรมน้องนะคะว่าเออ
ไม่ควรเล่นมือถือจนดึกจนดื่นนะ

อะไรอย่างนี้นะคะน้องก็ยอมแล้วบอกจะไม่นอนดึกอีกนะคะ

ก็มาดูเหมือนพี่เขาน่ะเห็นไหม พี่ก็เรียนจบแล้ว นะคะอ่าตั้งใจเรียนนะจ๊ะลูกนะนะบ๊ายบายนะคะ อ่าโอเคโอเคโอเคเข้าใจแล้ว คุณผู้ชมส่งข้อความมาถามผ่านเพจ Facebook ไทยรัฐนิวโชว์

ไม่ต้องกลัวคุณครูไม่ได้ว่าอะไรหรอกอะไรประมาณอย่างนี้

ตำรวจก็บอกว่าถึงแม้ว่าไม่ใช่คดีใหญ่โตอะไร
แต่ก็ถ้าประชาชนมีปัญหาอะไร

ยินดีรับใช้ประชาชนค่ะ
รู้สึกดีครับก็อยากให้ทุกคน
มีอะไรก็แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาครับ

มีอะไรก็ยินดีรับใช้ครับ